มีผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะ
เมายาแล้วก็หลอนแล้วก็ทะเลาะกับเมีย

จุดไฟเผาบ้านวอดทั้งหลังแล้วก็หนีไปทั้งคู่เลยนะคะ
เพราะบ้านหลังนี้คือไม่ใช่บ้านของตัวเองเป็นบ้านพ่อ
โชคดีที่ตอนนั้นเนี่ยพ่อไปอยู่บ้านญาติซะก่อนนะคะ
เช่นนั้นอาจจะถูกไฟคลอกเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจก็เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีอยู่นะคะ
เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านครั้งนี้
เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองหงษ์
อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวถูกเพลิงไหม้อย่างหนัก
เปลวไฟและควันพวยพุ่งสลับกับมีเสียงปะทุดังเป็นระยะ
เจ้าหน้าที่จึงต้องระดมฉีดน้ำสกัดอยู่นานกว่าสามสิบนาทีจึงคุมเพลิงได้ค่ะ

เหลือแต่โครงเลยนะคะขณะที่ข้าวของเครื่องใช้ต่างต่าง
รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า รวมทั้งนกสามตัวที่เลี้ยงเอาไว้
ก็ถูกเพลิงเผาไหม้เกรียมเลยล่ะค่ะเจ้าของบ้านวัยหกสิบเอ็ดปี
บอกว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครหรอกค่ะลูกชายวัยสามสิบแปดปี
ก่อนเกิดเหตุลูกชายขี่รถจักรยานยนต์คันที่ถูกไฟไหม้เนี่ย
กลับมาจากนั้นทะเลาะกับภรรยาแล้วก็เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
หลังก่อเหตุทั้งลูกชายทั้งภรรยาหนีไปด้วยกันเลยค่ะ
ฟังเสียงของเจ้าของบ้านหน่อยค่ะ
ยังบอกอีกว่าลูกชายติดยาเสพติดนะ
แล้วมีอาการหลอนก็เลยทำให้ตัวพ่อเนี่ยต้องหนีไปอาศัยบ้านญาติที่อยู่ติดกัน
แต่สุดท้ายไม่คิดเลยลูกชายมาก่อเหตุจนได้
นับว่ายังดีค่ะที่ตัวพ่อเนี่ยตัดสินใจว่า

ไม่ฉะนั้นพ่อเองอาจจะถูกไฟคลอกเสียชีวิตที่บ้านนี้ก็ได้นะคะ

ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ